ไปดูพยาวหน่อยอันนี้โอ้โหพี่บุ๊กนี่ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะ
รู้จักพญารากหอมไหม พญารากหอมเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรไทย
สรรพคุณนี่โอ้โหพี่โสมเกาหลีเลยจ้า
ราคานี่โอ้โหกิโลละหลักแสนนะคะกิโลละหลักแสน อย่าบอกนะว่า
อันนี้คือมีฤทธิ์ในการชูกำลังเหมือนกัน ชูกำลังเหมือนกัน
รักษาอาการเสื่อมเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
นี่เขาบอกสรรพคุณมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบลงพื้นที่แล้วล่ะค่ะ
ดอม นะคะกลุ่มชาวบ้านคุณผู้ชมตอนที่เราลงพื้นที่เนี่ย ครับ
กำลังช่วยกันเลยนะคะขุดต้นย่าต้นพญารากหอมนะคะ
เออมันไม่ต้องปลูกด้วยนะมันขึ้นเองตามธรรมชาติพี่บุ๊คดอม
ความดีมันอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ต้องใส่ปุ๋ยมันขึ้นเอง
ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วไม่ไม่ต้องดูแลแบบเอาใจใส่เป็นพิเศษด้วยนะคะนี่ค่ะ
ท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะนี่ โอ้ โอ้
หอมมากหอมมาก ดมเอามากินเลย เห็นบอกว่ารากเนี่ยกลิ่นเหมือนอบเชยอะค่ะ นี่ไงพี่เขากินรากเลยเนี่ย

เรามีโอกาสไปคุยกับคุณบุญธรรมหาลือนะเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าบอกว่าต้นพญารักหอมหรือที่เรียกว่าอบเชยเถา

แล้วก็มีบางพื้นที่ด้วยจ้ะ

มีบางพื้นที่ด้วยสรรพคุณหลายอย่างเลยนะคะ
ช่วยบำรุงหัวใจบำรุงกำลัง

แล้วก็ช่วยรักษาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย

พี่บุ๊คตั้งใจตั้งใจดูมากวิธีการกิน
วิธีการกินพี่บุ๊คดอมคือนำรากมาดองกับเหล้า
หรือว่าต้มน้ำกินหรือจะกินแบบสดแบบที่พี่เขากินก็ได้
เอามาใส่กานี่ เอามาใส่กา
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ
หรืออาจจะสามารถปรุงเป็นยาหอมช่วยแก้ลมวิงเวียนศีรษะอะไรอย่างนี้
หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมได้หมดเลยนะคะ
อีกคนหนึ่งที่เราคุยด้วยนี่การันตีเลยการันตีสรรพคุณ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่เคยกินแล้ว
ชื่อว่าคุณพิพัฒน์ครูชนธารานะคะบอกว่า
ตอนนี้ต้นพญารากหอมราคาแพงสุดเลย
ขายกันอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนต่อกิโล
เพราะเชื่อกันว่ามีสรรพคุณดียิ่งกว่ายิ่งกว่าสมเกาหลี
โอ้โหแต่ว่ากว่าจะได้สักกิโลหนึ่งนะคุณ

เพราะต้นหนึ่งดึงรากออกมาได้ไม่กี่ขีดเองไม่กี่กรัมเอง
นิดเดียวนะคะแต่ว่าต้นพญารากหอมเนี่ยคุณผู้ชมมาดูหน่อยนะคะ
มันจัดเป็นไม้เถาวันขนาดเล็ก
เถามีลักษณะกลมเรียวสีน้ำตาลเทาอมม่วง
งอกเลื้อยไปตามพื้นดินความยาวสักประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร
สีเนี่ยมันมีขนขนสั้นแล้วก็มีน้ำยางสีขาว
เขานะใช่ค่ะเปลือกมีรูระบาย
ใบสีเขียวมีลายขาวเรียวยาว
ส่วนแรกจะมีกลิ่นหอมคล้ายกับอบเชยหรือโสมเกาหลี
มีรสชาติคือหวานอมขมเขาว่าขมเป็นยาไง
ดูข่าวนี้เราทำจมูกฟุตฟิตไปด้วยคือ
คืออยากรู้ว่ากลิ่นเขาเป็นยังไงนะ

โอ้โหนี่จากปลิงควายมาพญารากหอม
ถ้ากินสองอย่างเข้าไปนั่นก็คึกคักกันทั้งวันนะฮะ ครับ